นี้คุณผู้ชมเด็กสองคนผู้ชายผู้หญิงเขาลงไปเล่นน้ำ
แล้วปรากฏว่าเด็กจมน้ำ
คนตกปลาที่นั่งตกปลาอยู่เนี่ยเห็น
แล้วก็เลยเป็นพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วย

อ้าวแล้วตัวพลเมืองดีกับเด็กผู้หญิงล่ะ

เจ๊
ไปเลยไปเลย

เห็นน้ำไหมเห็นคลื่นน้ำไหมถามว่าตรงไหน
อันนี้มันคือตรงฝ่ายดอม
ฝ่ายยางบ้านคำสะอาดอยู่ที่น้ำยืนอุบลค่ะ

เหตุการณ์นี้ที่วงอยู่เนี่ยค่ะสามารถช่วยเด็กผู้ชายได้นะ
แล้วเด็กผู้หญิงกับฮีโร่หายไปกับกระแสน้ำ

ใช่ เหตุการณ์นี้ค่ะคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเขาไปเล่นน้ำ
แล้วเด็กผู้ชายประมาณสักสิบขวบเองเล่นน้ำในฝ่ายนี่แหละ
แต่น้ำมันเชี่ยวมันไหลแรงมากโอ้โหดูสิพัดซัดไปอะค่ะ
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์คือคนตกปลานายสหภาพ
เสนครามอายุยี่สิบห้าปีเนี่ยแหละค่ะนั่งอยู่ตรงนั้นตกปลา
อยู่ตรงนั้นเห็นแล้วไงว่าเด็กสองคนพัดไปกับกระแสน้ำ
แล้วไหว้ไม่ไหวหรอกตัวเองกระโดดลงไปช่วยเด็กนะ
วัยรุ่นหญิงจมน้ำหายไปก่อนตัวพลเมืองดีนายสหภาพ
พยายามช่วยเหลือเด็กผู้ชายไว้ได้ ทีนี้ตัวคุณสหภาพเองหมดแรง
โดนน้ำพัดจมหายไปเลยแล้วน้องผู้ชายตอนนั้นที่ช่วยได้แล้วอะ
น้องเขาก็พยายามพยายามว่ายน้ำกลับเข้ามาในฝั่ง
ชาวบ้านทำยังไงโยนเชือกให้เด็กเกาะ
แล้วเด็กเกาะไว้ได้จับไว้ได้นี่นี่ตอนที่จับเชือกกัน
นะคะ หลังจากนั้นนะก็ดึงดึงดึงแล้วก็เอาน้องผู้ชายเนี่ยขึ้นฝั่ง

น้ำมันแรงมากจริงคุณผู้ชม คือไม่ต้องเป็นเด็กอะเป็นผู้ใหญ่

เจอกระแสน้ำแบบ นี้ ใช่ แล้วน้องอะดูสิ
โอ้โหคือต้องแบบดำผุดดำไหว้อยู่ตั้งเท่าไหร่นี่
คนก็พยายามจะลงไปช่วยเนี่ยนะคะ แล้วต้องดึงตัวเด็กขึ้นมา
ทีนี้เด็กผู้หญิงกับตัวพลเมืองดีนายสหภาพจมหายไปใช่ไหม

แล้วค่ำของวันศุกร์เจอเจอพลเมืองดีเจอเป็นร่างแล้วนะคะ
ส่วนวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ย ร่างน้องลอยขึ้นมาติดอยู่ตรงต้นไม้

ชาวบ้านเพิ่งไปเจอร่างเมื่อวานนี้นะคะ
ก็มีการเอาร่างขึ้นมาไว้ที่สาราที่ทำการฝ่ายยางค่ะ
รอตำรวจรอแพทย์มาชนะสูตร
ถามว่าน้องผู้หญิงอายุเท่าไหร่อายุสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
นางสาวสิรินทิพย์โพชัยนักข่าวอะลงพื้นที่ไปแล้ว
โอ้โหเสียงร้องระงมเลย
ไปร่วมงานศพของนายสหภาพพลเมืองดีนะคะ
จัดขึ้นที่บ้านคุยกับคุณพ่อ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าปกติผมกับลูกชายเนี่ย

คือทางปู่ของผู้ตายป่วยหนัก
ก็เหมือนกับกลับมาเพื่อที่จะดูใจนั่นแหละ
แล้วกลายเป็นว่าปู่มาเสียชีวิตไป

จะเผาศพไปเมื่อยี่สิบหกกรกฎาคมเอง
พ่อบอกว่าพ่อของคุณสหภาพนะบอกว่า
ผมกับลูกชายเนี่ยก็มีกำหนดจะกลับไปทำงานที่แปดริ้วเมื่อวาน
แต่สุดท้ายน่ะกลายเป็นลูกผมต้องมาจบชีวิตตั้งแต่วันศุกร์
เพราะลูกผมก็ตั้งใจจะไปช่วยเด็กที่กำลังจมน้ำ
เนี่ยคุณพ่อบอกเลยนะว่า
ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มากเพราะว่าอะไร
สูญเสียคุณพ่อของตัวเองไป
แล้วนี่มาสูญเสียลูกชายอีกในเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
กลายเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นแล้วดูภาพมุมสูงเห็นไหมดอม

คลื่นน้ำกระแสน้ำที่มันแรงมากตรงหน้าฝ่ายเนี่ยค่ะ
อาจจะต้องฝากเตือนไปยังคุณพ่อคุณแม่นะ
ว่าต้องเตือนลูกว่าถ้าจะไปเล่นน้ำเนี่ย
มีห่วงยางหรือว่าเสื้อชูชีพไว้พยุงตัว
แล้วก็ถ้าเห็นกระแสน้ำแรงแบบนี้อย่าไปจะดีกว่า
ต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ดูแลด้วยแล้วเนี่ย